สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ตั้งใจที่จะมาเจออาจารย์เอง
บอกเลยว่าถ้าอาจารย์ลักษณ์มาขอหนึ่งคิว

คำถามที่จะถามคำถามแรกเลยก่อนจะดูพื้นดวงคือ
คือจริงๆเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วแพทฝันถึงงูค่ะ

ซึ่งเป็นงูตัวใหญ่สีทอง

แต่ว่าแพทย์จำความฝันได้ไม่ทั้งหมด

ละเมอเพราะว่าน้องสาวที่ไปนอนด้วยกันอะ
บอกว่าพี่แพทย์อะพูดอะไรสักอย่าง
แล้วก็เหมือนแบบฟันศอกใส่น้องอีก

ใช่ค่ะเหมือนแพทย์น่าจะวิ่งหนีหรืออะไรสักอย่าง

มีงูตัวใหญ่แล้วก็สีทอง

ก็เลยจะถามว่ามันมันพอที่จะเป็นในรูปแบบไหนได้บ้างไหมคะ
นิมิตในการฝันเห็นงูเนี่ย

มันคือความสัมพันธ์เรื่องของความรัก

หรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี
แต่ความสัมพันธ์จะค่อยเป็นค่อยไป

นี่เขาบอกว่างูรัดคือเหมือนถึงจะเจอเนื้อคู่นี่จริงหรือเปล่าคะ?

ถ้าหมายถึงว่าจริงแล้วเธอจะให้มันรัดงี้ อืม

ยอมวัดเลยอย่างนี้เลย

จะได้เรียกมาคุยด้วยกัน

งั้นก็แปลเมื่อลักษณะอยู่ราศีนี้

ก็เลยมีความเป็นชายหญิงอยู่ในร่างเดียวกัน

เป็นคนที่มีอารมณ์ลุยแบบผู้ชายในบางครั้ง
อ่อนหวานมากในความเป็นผู้หญิงในบางคราว
ไงเล่นมอเตอร์ไซค์นี่ไง

แพทย์เนี่ยมีดาวเกรดกลุ่มจุดเกิด

เป็นคนเกินล้นขาดลั่วอยู่ครบในร่างเดียวกัน

จากดวงกำเนิดเหรอฮะ ใช่ หรือเปล่าคะ หรือจากความรู้สึกของอาจารย์จากดวงกำเนิด
ดาวพุทธเป็นดาวตัวแทนของสติปัญญา
จะรู้เลยว่าเรื่องนี้เล่นไปเท่านี้
แบบนี้รู้ว่าจะไปอย่างไร
คือมีสติปัญญานะมีปฏิพันธ์ไหวพลิบ
เป็นคนเรียนรู้อะไรได้รวดเร็วนี่คือพื้นฐานของชะตานะ
มีดาวอาทิตย์กลุ่มจุดเกิดดาวอาทิตย์เป็นมนตรี
เป็นคนที่ผู้ใหญ่เมตตา
ไปอยู่ที่ใดผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเอ็นดู
แล้วดวงชะตาแพทย์ก็มีดาวสุกเป็นประธุมเกณฑ์
สุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนาแปลว่า
มนี่ตัวเขาเนี่ยไม่ต้องใช้เนื้อน้ำหอมนะ
ชายใดได้แนบชิดสนิทนะ ชายใด ได้แนบชิด มาสนิท ชาวใดได้ กลิ่นออก เปรี้ยวๆกลิ่นออกเปรี้ยวๆ เอาละค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะค่ะ ไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่คุณแม่ลองดมไหมคะชายใดได้แนบชิดสนิทใกล้

แล้วดวงชะตานี้นะ อ้าว เจ้าเล่

ถ้าเกิดว่าดวงชะตาเขาไม่มีอภินิหาร

แล้วตัวเลือกเดี๋ยวนี้มันเยอะแยะในความเป็น ดาราคนหนึ่งใช่ ใช่

ที่ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ยากจน

คือที่บ้านหนูอาจจะไม่ได้รวยมากอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าตอนที่แพทย์เกิดมาเนี่ย
มันเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่เขาโอเคแล้ว

ด้วยตัวของคุณแม่เขาทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็กลายเป็นว่าเราก็เลยถูกเลี้ยงดูมาเหมือน
เรียนอะไรก็ได้เรียนอะ เรียนอะไรก็ได้เรียนเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ย ใช่ไหม สบาย อืม
เราก็เรียนเรียนอิตาเลียนเปียโนเรียนบัลเล่ต์
เรียนอะไรที่แบบลูกคนรวยเขาเรียนกัน ซึ่งคุณแม่เขาพยายามส่งอืมอืม
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนเราเราเหมือนเราเล็กสุด
แล้วลูกๆเขาโตแล้วห่างจากเขาละ
คือเขาคงผิดหวังหรือเขาคงรู้สึกว่าตัวเขาอยากทำเขาอยากเป็นดารา
เขาชอบมากไปเต้นลีลงลีลาดเข้าสมาคมสังคมอะไรอย่างเงี้ย
เขาชอบตรงนี้แต่ลูกเขาสี่คนไม่มีใครสามารถเป็นในแบบที่เขาอยาก

ไม่มีใครเอาแล้วก็พอมาถึงในช่วงจังหวะที่เขาเลี้ยงเราเนี่ย
ความที่คุณแม่เนี่ยปีนี้หกสิบเจ็ด หกสิบแปดแล้ว คือแทบจะหัวโบราณ อืม
มากๆเราต้องมาเลี้ยงเด็กคนนึง มันก็จะมีทั้งความทันสมัย
แล้วก็มีความหัวโบราณผสมผสานกันจนเป็นแพท

วิธีการเลี้ยงดูคือให้อยู่ในเส้นในกรอบในรอย
แต่แพทย์ก็เป็นลิงหลอกเจ้าตลอดชีวิต

ก็ลิงอะลิง เรียบร้อยแต่ ตาเนี่ยมันเหลือกที่จะหาทางแสบลอกแลกตลอด เวลา ซนใช่ไหม ซน ใช่ไหม ใช่ซน
อังคารเล็งชะตาแปลว่าซุกสนแปลว่าแสบ

เล่นดีดหินปั่นจักรยานตั้งแต่เด็ก

เวลาให้ถามทางใครหรือคุยกับใครจะแบบ
ไม่คุยไม่เอาไม่อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขากลัวว่าเราจะเป็นเด็กแบบ ไม่มีเพื่อน
เขาก็เลยเริ่มต้นจากการส่งเราไปเรียน อืม
เรียนเต้นเรียนรำเรียนเปียโนเรียนร้องเพลงเรียนทุกอย่าง อื้อหื

ทุกวันนี้แพทเป็นนะคะเป็นทุกอย่างแต่อาจจะไม่ได้เก่งทุกอย่าง
แต่ถ้ามีให้มีให้เต้นแพทเต้นได้มีให้ลำแพทลำได้
เพราะแพทเป็นนางรำของโรงเรียน เป็นชีลีเดอร์ให้โรงเรียน อืม อื
เล่นเปียโนแพทย์เล่นได้กีต้าแพทแพทย์ดีดได้

แม่ยัดยัดจับยัดให้เราเรียนหมด เลย ใช่
คือถ้าถามความสามารถของแพทคือแพทหลากหลายมากเพราะเขาอะไรเงี้ย
จนมีอยู่วันหนึ่งคือแพทไปเรียนพิเศษที่สยาม
แล้วก็มีตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงโมเดลลิ่ง
สมัยนี้ไม่มีละช่วง สมัยนี้มันคือผู้ จัดการอืมอืมอืมเขาก็จะมา
มันเป็นแมวมองเออส่องหา
ถูกต้องแล้วก็เขาก็มายื่นนามบัตร
บอกว่าอยากจะให้เราไป cast อยากให้เราไปถ่ายรูป
เก็บไว้ที่โมเขาเราก็ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
เราก็ส่งให้แม่คุณแม่เขาก็เหมือนแบบ
โอเคโอกาสมาละเขาก็พาเราไปถ่ายรูป
เก็บไว้ตามโมต่างๆเราก็รู้สึกว่าอะ
พอถึงวันหนึ่งเขาเรียกเราไป cast
เริ่มแต่เป็นเอ็กซ์ตร้าเห็นไหล่เห็นหัวก็เอา
ได้ตั้งแต่ สองพัน ก็เอาอะไรอย่างเงี้ย

ไปแคสเป็นสามสิบตัวได้ค่ะทำอย่างเงี้ยตลอด
จนจนวันหนึ่งเรารู้สึกว่า เราเหนื่อยอะ

ตอนนั้นเริ่มอยู่มสามมสี่เรารู้สึกว่า
เราเบื่อกับการที่จะต้องไปเจอคู่แข่งที่เขาสวย

เราก็เริ่มรู้สึกว่าในเมื่อไหนมันทำมาขนาดแล้วมันไม่ได้

แม่ถ้าบ้านบ้านเราจนหรือเปล่า
คือเราเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยกับสิ่งนี้ละ

เรารู้สึกเราอยากเราอยากมีชีวิต ที่ แล้วแม่ ว่าไง
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่แพทย์กำลังจะไป cast โฆษณาตัวหนึ่ง

แม่เขาก็เหมือนแบบก็มาถึงขนาดนี้แล้วอะจะ
อีกแค่งานเดียวมันคงไม่เป็นอะไรเออ
ถ้าอยู่ระหว่างทางแล้วแล้วกลับบ้านก็โอเค

ก็แค่ลงไปแป๊บเดียวเอง

โอเคงานงานสุดท้าย
ถ้าไม่ได้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ทางของเรา

ในโฆษณาเนี่ยมันเป็นแบบปั่นจักรยาน

เขาก็ให้เราปั่นจักรยานโชว์แบบซ้อนสอง

ทำหน้าสดชื่นสิอะไรอย่างนี้ สบาย

แล้วก็นึกว่าเราไปเล่นไปขี่ไปปั่นจักรยานมันไม่เหมือนตัวอื่น

จาก ห้าสิบ เหลือ สิบ สุดท้ายก็ไม่ได้ เออ

แบบต้องไปแคสอีกรอบติดเลย
คุณจะเป็นหนึ่งในโฆษณาตัวนี้แน่นอน

ก็คือมีมีเราเป็นนางเอกใช่ไหมคะ
มีพระเอกแล้วเพื่อนพระเอกอีกสองคนอะไรอย่างเงี้ย

แต่เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราเรา

อย่างเงี้ยแล้วตอนที่เราได้เราไม่ได้แค่เป็น extra main

มันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบมีกำลังใจ

แพทย์ไม่เคยกลับไปเป็นเอ็กซ์ต้าอีกเลย

เขาสนุกมากกับการที่พาเราไปกอง

ไปรู้จักคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้

แพทย์เล่าไหมเพลินไหม นั่นแหละ ก็เขาลัคนาอยู่ราศีมิถุนราศีมิถุนราศีกัน เพลิน
สองราศีนี้มีเทพประจำราศีคือเทพพระพุทธ คือเทพ แห่งการพูดและการ เจรจา พูด เออ

และการสื่อสารที่สามารถทำให้น่าดูน่ามองน่าฟัง
แล้วแพทย์ก็มีดาวพุธกุมจุดเกิดเป็นเกษตราธิบดีมีตำแหน่งที่เข้มแข็งที่สุดในดวงชะตา อื
เลยทำให้เป็นคนที่สามารถที่จะเป็นสตอรี่ในความเป็นคนที่จะเป็นคนดัง
ให้กับคนที่รับรู้แล้วติดตาติดใจ ซาบซึ้งตรึงใจ ได้ในทุกอิริยาบถจากนี้เป็นต้นไป
สำหรับละครเรื่องแรกที่น้องแพทย์ได้เล่นดังมาก
คือ คือหนูจะบอกว่าสมัยสมัยแพทเนี่ยเขาเรียกว่าคู่ขวัญเนาะ ดูเก่าเนอะ พี่ปอทฤษฎี นานมาก

เรื่องแบบรักทะเลฝันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นละครเย็นที่กระแสดีจนทำให้เราสองคน อืม
ใช่หนูเป็นยุคแรก ๆ ที่ไปเล่นละคร เย็นแล้ว work มาก ใช่เป็นละครเย็น

ตอนที่แพทเข้ามาในวงการแพทไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
เพราะว่าแพทถูกกำหนดมาให้เล่นบทแบบอีกแบบ นึง อืม อืม อืม
แล้วมันถูกพอตัวบทมันกำหนดมามันทำให้กำหนดบุคลิกเราไป โดยปริยาย โดยปริยาย
แล้วด้วยตัวงานเราไม่มีไม่มีอีเวนต์ไม่มีพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว มันก็เลยยังไม่เป็นตัวแพทแต่ถามว่าแพทเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกไหมมันเลยยังไม่ เป็นตัวเรา เนาะ
แพทเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย เพราะว่าแพทเป็นคนรู้สึกแบบ อืม
แพทย์เป็นคนชอบทำทำทุกอย่างให้เหมือนเหมือนทุกวันนะคะไม่อยากจะแบบแสดงตลอดเวลา
เพราะเรารู้สึกว่าแค่เราแสดงในละครเราเหนื่อยละเราอยากจะมีชีวิตของเรา
ทีนี้ในในส่วนตัวเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากจากตรงนั้นจนถึงจุดตรงเนี้ย
คนดูละครเขาก็จะติดกับภาพในละคร แล้วคนที่รู้จักตัวจริงของแพทเขาก็จะรักในแพทในแบบ ในแบบตัวจริงของแพท อืม อืม
แต่ณตอนนี้สิ่งที่มัน perfect ที่สุดแล้วแพทรู้สึกแพททำงานและ happy ที่สุดคือ
คนรักแพทในแบบที่แพทเป็น จริงๆ ถึงแพทจะไม่ได้แบบคิดว่าจะเป็นดาราตั้งแต่แรก ที่แพทเป็น
แต่พอแพทย์ไม่ได้ทำแล้วแพทย์ถึงได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่มันคือเราอะถ้าให้แพทย์นึกถึงอย่างอื่น
แพทยังนึกไม่ออกเลยว่าจบจากตรงนี้แล้วแพทจะไป ทำอะไรใช่ซึ่งมันมันเป็นอะไรที่มันโอเคหมด จะไปทำ อะไร
นางเอกแพทก็โอเค ร้ายมันก็ได้อีกแบบนึงพิธีกรนี่ยิ่ง อืม ชอบ
ยิ่งชอบเลยมันเป็นตัวเรา แต่แปลกปกติแพทมาก็จะมีข่าวเช้าๆมา
ที่กลับมาดังสุดในช่วงนี้ก็มาพร้อมกับข่าวเช้าเหมือนกัน ใช่ค่ะ
บ็อกซิ่งซาว นี่คือดวงต้องเฉาก่อนถึงจะดังหรือยังไง

อีกนานแค่ไหนถึงจะเจอเนื้อคู่
หนูกำลังกังวลตรงนี้มากคุณแม่ถามถูกจุดมากค่ะ
หนูอยู่มาสามสิบปีหนูจะเฉาอยู่แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
จำไว้เลยคู่ที่แท้จริงของแพทย์จะต้องเจอจากการทำงาน
ฮ่า ดีคุณแม่

คุณมีสิทธิ์เลือกผู้ชายที่แบบเลิศเลอ

คุณสามารถจินตนาการได้

แต่เราอยากมีแค่คนข้างกายเฉย
เขาอาจจะไม่ต้องวางเงินเป็นสิบล้าน
แค่เขาไปกราบเท้าแม่แพทย์แล้วขอ
ด้วยความจริงใจว่าเขาจะดูแลผู้หญิงคนนี้ได้ดีที่สุด

เราทำงานตามหน้าที่ของเราจนมาเจอพี่โน่

เราชื่นชอบเขาเราอยากแซวเขา
กลับกลายเป็นเคมีที่ตรงกันจนทำให้